ขโมยรถ ห้า คันด้วยกัน ภายในวันเดียว โอ้โหห้าคันเลย กี่คนคะห้าคัน

เขา ขโมยรถกระบะสามคันรถจักรยานยนต์อีกสองคัน
ทีนี้เหตุการณ์สุดท้ายที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตก็คือ
เขาไปขโมยรถกระบะที่หน้าอู่แห่งหนึ่ง

คนร้ายควักปืนออกมายิงไปที่กลางหน้าอกนะคะ
เจ้าของอู่ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
ในระหว่างที่ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายตอนนี้คนร้ายคนนี้ถูกตำรวจจับกุมได้แล้ว

ตำรวจบอกว่าลักษณะคล้ายกับคนเมายาเสพติด
เอามาอีกแล้วเรื่องนี้คนเมายาเสพติดแล้วมาก่อเหตุ
แล้วเมื่อวานตอนที่ตำรวจปิดเมืองไล่ล่า

คุณเชื่อไหมว่าบริเวณนั้นคือรถติดยาวเหยียดเลยค่ะ

ตำรวจที่จับกลุ่มตัวได้นะคะคนร้ายคือคนนี้นะคะ
ชื่อว่านายพรชัยไหมคง
เหตุการณ์สุดท้ายที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตคือ
เขาไปก่อเหตุยิงนายจำนงสโหน่เซ้ง
หรือว่าช่างแมวระวินอายุสี่สิบสองปี
ช่างแมวระวินเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่หน้าอู่ของตัวเองนะคะ
เป็นอู่ซ่อมรถยนต์หมู่ที่ห้าตำบลบังพระเหนือ

จากนั้นตำรวจนำตัวมาสอบสวนที่สพละอุ่นค่ะ
หลังจากจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักในอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะคะ
ทีนี้มาดูเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างไล่เลียงแบบนี้
เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ผู้ก่อเหตุคือนายพรชัย
จากนั้นขับรถคันนี้รถตอนเดียวเนี่ยนะครับ
ทำทีไปขอซ่อมที่อู่ลิ้มเจริญยนต์ในตัวเมืองระยอง
แต่เป็นแคปทีนี้ซึ่งจอดอยู่ในอู่ขับหลบหนีไปแล้วเอาไปจอดซ่อน
ในโรงรถของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบางพระเหนืออำเภอละอุ่น
จอดซ่อนไว้นะซ่อนไว้ก่อนนะคะจากนั้นพอเดินออกมา
จักรยานยนต์คันนี้เจ้าของเขาเสียบกุญแจคาเอาไว้นะคะ
ซึ่งเป็นรถของแรงงานชาวพม่า
หลังจากนั้นนะคะกำนันตำบลบางพระเหนือค่ะได้จับกลุ่มตัว
ผู้ก่อเหตุก็คือนายพรชัยได้นะคะเพราะว่านายพรชัยมีท่าทีพิรุษ
แล้วแรงงานชาวพม่าเนี่ยเขาไปแจ้งไว้กำนันก็เลยช่วยกันปิดล้อมตามหา
จับกลุ่มตัวได้ช่วงนั้นเนี่ยนายพรชัยเนี่ยถูกกำถูกให้ถูกกำนันเนี่ยให้ยืนพิงเสาไว้
หันหลังไว้เพื่อที่จะถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็จะเอาไปแจ้งตำรวจ
แต่ว่าจังหวะนั้นนายพรชัยค่ะมีปืนเอาปืนมาด้วย
เอาปืนเนี่ยหันมายิงใส่กำนันแต่กำนันกระโดดหลบหนีได้ทัน
รอดตายแบบหวุดหวิดนะคะและช่วงชุลมุนค่ะนายพรชัย
ขี่รถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันคือขโมยรถจักรยานยนต์ของกำนัน
หลบหนีไปทีนี้รถจักรยานยนต์ขโมยสองคันแล้วนะหลบหนีไปไหน
หลบไปเอารถยนต์ที่จอดทิ้งไว้ที่โรงรถของชาวบ้านในตำบลบางพระเหนือ
ในอำเภอละอุ่นขับไปเรื่อยค่ะจนไปผ่านอู่ของช่างแมวระวิน
รถคันนี้จอดอยู่ที่หน้าอู่และเสียบกุญแจคาไว้
เห็นแบบนี้ค่ะเข้าไปขโมยช่วงนั้นช่างแมวเนี่ยได้ยินเสียงคนมาเปิดประตู
ก็วิ่งไปดูอ้าวมีใครก็ไม่รู้จะมาเอารถที่เขามาจอดซ่อมในอู่เนี่ยไป
จากนั้นก็เอาเข้าตัวเข้าไปขวางไว้พยายามที่จะเปิดประตู
ผู้ก่อเหตุคือนายพรชัยเห็นท่าไม่ดีค่ะ
ควักปืนออกมายิงสวนไปที่ช่างแมวระวินนะคะ
ถูกที่บริเวณหน้าอกตอนแรกช่างแมวบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าเสียชีวิตในขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ระดมกำลังติดตามไล่ล่าตัวในพรชัย
แล้วก็มีการตั้งด่านสกัดจับด้วย
ต่อมาค่ะตำรวจไปพบรถกระบะคันสุดท้าย
มิซูบิชิของช่างแมวระวิน
จอดอยู่ริมลำห้วยในพื้นที่บ้านทุ่งคาตำบลหาดส้มแป้น

รถคันนี้ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ก็คือที่มีการยิงช่างแมวเสียชีวิตสิบกิโลเมตร
ผู้ก่อเหตุนายพรชัยทิ้งรถแล้วก็หนีเข้าป่าไป
ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอพะโต๊ะนะคะ

แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านในระแวกนั้น
บอกให้ขับรถพาไปส่งหน่อย
ตำรวจปิดล้อมพอดีช่วงนั้น

ตำรวจนำตัวมาสอบสวน
พูดจาไม่รู้เรื่องค่ะให้การสับสน

ถ้าเกิดว่าภาษาชาวพุทธต้องบอกว่ากรรมตามทันนะ
อ่าแป๊บเดียวนะคะไปเจอคู่อรินะคะ
ต้องขอบคุณคู่อริด้วยที่ช่วยจับกลุ่มตัวนะคะ
คาดว่าอาการสับสนผู้จาไม่รู้เรื่อง